ตัวเขาบอกว่าใหญ่โตโมโหลาน
ทีแรกเห็นเนี่ยนะนึกว่า จระเข้
อันนี้ใหญ่จริง ใหญ่ค่ะ เอาใหญ่ไหมเรา อาปากหวอเลย ขึ้นมาคืออึ้งไปเลย เบลอเธอเอานี่คือเป็นวิธีการ

หนึ่งทับสามอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
คุณดูคุณดูมันยอมง่ายซะที่ไหนเล่า

บอกให้หลาบตาพักสายตาเธอนะคนดี

โอ้โห ตัวเงินตัวทองฟาดหาง

เห็นมันมาตัวเบลอเทอร์ตอนแรกนึกว่าจราเข้
สุดท้ายอ๋อมันคือตัวเงินตัวทองแต่ใหญ่ขนาดนี้
เขาบอกว่าไม่เคยเจอมาก่อนอู้ดูดูดู

พี่มูลนิธิมิตรภาพมงคลธรรม
เขาได้รับสายเจ้าของบ้านเขาโทรไปแจ้งไง

ณเดชน์ไปจับตัวเงินตัวทองครับ

ชื่อพี่ณเดชน์นามสกุลเหมาะคา
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยและผองเพื่อน

คุณณเดชน์เคยไปจับตัวเงินตัวทองมาแล้วใช่ไหม?

เขามีความชำนาญในการจับไงคุณ
เออแต่ณเดชน์ที่ผมรู้จักกับณเดชน์ยายา
แต่ณเดชน์ที่มาเป็นณเดชน์กู้ภัย

แต่ไอ้ตัวที่มาเนี่ยไม่ใช่จราเข้แน่นอนใช่ไหม

กว่าจะไปกับคุณพี่กู้ภัยนะ

ช้เวลานานอยู่พักใหญ่เลยครับ
กว่าจะจับมันแบบนี้ได้

ไม่ใช่ถุงเท้า

เอาถุงเท้าไปอัดไว้ที่หน้ามันสงสารมันแย่

ปะโถอะแล้วนี่สุดท้ายต้องยกเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ
เนี่ยฮะแล้ววัดความยาวมันก็สามเมตร

ขอบคุณพี่ณเดชน์และทีมงานนะครับ

แล้วก็ส่งให้กับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์

เฮ้ยพี่กู้ภัยก็
เพราะว่าพี่ณเดชน์เขาดูแลในพื้นที่จังหวัดพิศนุโลก
ค่ะนะก็ดูแลกันไปแล้วกัน

ตัวเงินตัวทองบางทีมันจะเข้ามามันก็เข้าจริง

ก็อาจจะทำให้มีโชคมีลาบเข้ามา
อันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อนะคะ